มีคนเขาไปหาปลาในคลอง
เขาไปเจอหัวเรือหักอยู่ที่ริมตลิ่ง

ฝันครับมีคนเป็นเงาดำ

มันมีเรือจมอยู่ใต้น้ำ

ก็เลยไปเล่าให้กับคนในหมู่บ้านฟังย้อน

มีทั้งไม้พายเป็นแบบไม้เก่าเนี่ยครับ
ที่สำคัญชาวบ้านเห็นเลขด้วยอุ้ยเหรอเออ
ที่สุโขทัยชาวบ้านเยอะแยะมากมาย
การขุดซากเรือที่ต่อหม้อสะพานข้ามแม่น้ำยมสายเก่า
ช่วงโค้งสารเจ้าพ่อมะขามเท่า

ในเมืองอำเภอสวรรคโลกที่สุโขทัย
นะเพราะว่าเขามีชาวบ้านไปหาปลา

แล้วก็มีเศษซากไม้ทับอยู่เต็มไปหมดเลย
แล้วก็มีอันเชิญนิมนต์พระสงฆ์มา
มาทำพิธีขอเข้ามาจุดทูบจุดเทียน
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางชาวบ้านก็ไป

และจะไปตั้งไปทำสารให้ที่บริเวณสารเจ้าพ่อมะขามเท่า
ขุดไปขุดมาเจอจริงครับคุณผู้ชม
เป็นเรือที่ทำมาจากไม้พยอม
ยาวเนี่ยเจ็ดวากว้างหนึ่งวา
ส่วนหัวเรือเนี่ยมันหักไป
ก่อนจะเคลื่อนย้ายไปที่สารเจ้าพ่อมะขามเท่าต่อไป

แม่น้ำมันมีเศษซากไม้ทับเต็มไปหมดเลย

ชาวบ้านบอกว่าคือมีชาวบ้านคนหนึ่ง
เขาไปเจอไปเจอไม้พายเก่าอยู่ในน้ำ

ทั้งที่ก่อนนั้นเป็นคนเดินเอาไม้พาย

ต่อมามีชาวบ้านอีกคนเข้าไปหาปลา
ตอนกลางคืนไปเจอหัวเรือหัก
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดที่พบซากเรือ

ผู้ชายคนนั้นที่นำหัวเรือหักกลับไป
มีคนไปบางอย่างไปเข้าฝัน

บอกว่าจุดที่เอาหัวเรือมาเนี่ย
มีเรือจมน้ำอยู่เอาขึ้นมาด้วย

ตัวนะฮะเขาก็บอกว่าบ้างก็บอกสามบ้าง
ห้าบ้างอะไรก็ว่ากันไปเป็นความเชื่อสู่บุคคลแล้วกันนะครับ